เมื่อวานครบแล้วค่ะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
วันนะคะสำหรับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะ
เป็นการรับหลักการร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ำว่าเป็นวาระแรกเท่านั้นวาระที่หนึ่งนะคะ
เมื่อวานนี้มีการลงคะแนนค่ะสรุปแล้วนะคะ
รับหลักการไป สองร้อยห้าสิบเอ็ด เสียงงดออกเสียง สองร้อยสามสิบสี่ เสียงนะคะ
ซึ่งส่วนมากก็เป็นฝ่ายค้านนั่นแหละและไม่ลงคะแนนหนึ่งเสียง
ตลอดระยะเวลาสามวันของการอภิปราย
ส่วนใหญ่ฝ่ายค้าพุ่งเป้าไปที่การจัดสรรงบประมาณของรัฐบาลที่ทุ่ม
ไปในส่วนที่เขามองว่าฝ่ายค้านมองว่าไม่มีความจำเป็น
ไม่ก่อให้เกิดรายได้ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของประเทศได้อย่างตรงจุด
โดยเฉพาะงบที่เกี่ยวกับความมั่นคง
ในวันสุดท้ายค่ะพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลุกขึ้น
ชี้แจงนะคะการตั้งข้อสังเกตของฝ่ายค้านหลายคำถาม
นายกชี้แจงว่าหากไม่พัฒนาประเทศก็จะไม่มีแรงจูงใจให้กับนักลงทุน
โครงการต่างเป็นรูปแบบรัฐร่วมกับเอกชน
รัฐออกน้อยเอกชนออกมากกว่าและรับความเสี่ยงแทนรัฐบาล
บรรยากาศโดยรวมแม้ว่ามีการประท้วงบ้างนะคะ
แต่ถือว่าสามวันที่ผ่านมาไม่ดุเดือดโดยเฉพาะช่วงที่นายกชี้แจง
ฟังเสียงนายกชี้แจงหน่อยค่ะ พูดเร็วไปนิดนึงเพราะว่าประหยัดเวลาไงนะเราพูดมาสามวันสามคืนแล้วสองวันสามวันสองคืนใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็บัดหน่อยแล้วกัน นะถ้าคิดแต่บัดกว่านี้ในหัวผมเนี่ย นะท่านก็ต้องช่วยผมคิดเพราะฉะนั้นการที่
คุยกันในในสภาผมถือว่าผมต้องถือโอกาสนี้ชื่นชมนะครับ ผมเริ่มชินแล้วล่ะ นะเริ่มชินแล้วแต่ก็ยังยังเสียงดังอยู่บ้าง
นะหรือยังมีท่าทีที่ไม่สง่างามเหมือนท่าน
ผมเป็นของผมอย่างนี้แหละแต่ผมพยายามทำอย่างเต็มที่นะ
ผมเริ่มคุ้นเคยแล้ววันหน้าผมว่าทำงานสภาดีกว่า
นะสภาก็โก้หรูสวยงามเย็นจะตายไปเนี่ยนะ ไม่ร้อนรุ่มเลยนะ
โอ้ก็ยังมีประโยคแบบเหน็บบ้างอะไรบ้าง
ใช้คำว่าเย็นจะตาย
นี่ก็ถือว่าเป็นความเรียบร้อย
สำหรับการประชุมตลอดสามวันที่ผ่านมานะคะ

เป็นประเด็นการอภิปรายที่นำมาสู่การท้าทาย
ให้นายกรัฐมนตรีไปตรวจสอบให้หน่อย

ก็คือนายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะ
ในช่วงที่ขึ้นพูดเนี่ยนะคะท้าให้นายกไปตรวจสอบบ่อนย่านสีลมกับตัวเอง
หลังจากอภิปรายเลยบอกว่ามันมีบ่อนจริงนายกจะต้องไปตรวจสอบนะ
ซึ่งนายกรับปากว่าจะส่งตำรวจไปตรวจสอบ
แต่ในภายหลังมีการระบุจากพลเอกประวิทย์วงสุวรรณว่า
ได้ตรวจสอบไปแล้วได้ช่วยตรวจสอบไปแล้ว
ไม่มีจริงสำหรับบ่อนที่พูดถึงเนี่ยนะคะ
ขณะที่พลเอกประวิตรเองก็ยังกล่าวถึงฝ่ายค้าน
บอกว่าฝ่ายค้าจ้องจะโจมตีผู้บัญชาการทหารบก
ในการอภิปรายว่าเป็นเรื่องของฝ่ายค้าน
และยังตอบติดตลกกับคำถามที่ว่า
มีความเห็นอย่างไรถ้าผู้บัญชาการทหารบก
จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์บอกว่า
อาจจะเป็นเรื่องที่ดีก็ได้ อ่า ไปกล่าวติดตลกนะ

ทีนี้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะ
ในช่วงหลังเสร็จสิ้นการลงมติ
รายพรรคเพื่อพิจารณาปรับแก้ร่างกฎหมาย
นี้ต่อในชั้นคณะกรรมาธิการ
ระหว่างลงบันไดบันลังนายกรัฐมนตรี
ก็เนี่ยค่ะส่งมือเพื่อไปช่วยพยุงพลเอกประวิตร
แต่ว่าพลเอกประวิทย์เสียหลักล้มลง
จนบั้นท้ายกระแทกพื้น
ทำให้นายกรัฐมนตรีและสอทอก็ต้องไปช่วยพยุงนะคะ
ก่อนที่จะเดินกลับด้วยสีหน้ายิ้มแย้มตามปกติ
ก้นกระแทกพื้นนิดนึง นะคะ อืม
นายกก็ยังกล่าวขอบคุณสมาชิกด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม

ต้องยึดความต้องการของประชาชนเป็นหลัก
ทั้งนี้มติงดออกเสียงทั้งหมดเป็นของพรรคฝ่ายค้าน
แต่มีรายงานว่ามีสสพรรคฝ่ายค้านหนึ่งคนที่ลงมติเห็นด้วยกับรัฐบาล
คือนางสาวกวินาตาคีสสชลบุรีพรรคอนาคตใหม่

ตอนนี้ก็กำลังมีการพูดถึงกันอย่างมากด้วยนะคะ
ขณะที่มีการเสนอชื่อนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ร่วมเป็นกรรมาธิการด้วย

เกี่ยวกับเรื่องของการเลือกตั้งใหม่เป็นการเลือกตั้งซ่อมนะคะ
ที่นครปฐมค่ะ
พรรคประชาธิปัตย์จะนำโดยในชวนหลีกภัยนายเจริญ
ลักษณะวิสิทธิหัวหน้าพักและพักอนาคตใหม่
จะนำโดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
พักนี้จะมีการจัดปราศัยใหญ่นะคะ
หาเสียงสำหรับการเลือกตั้งซ่อม
สสเขตห้าจังหวัดนครปฐม
ลงพื้นที่ทั้งสองพักเลยขึ้นเวทีใหญ่เลยนะคะ
ซึ่งทั้งสองพักเองมั่นใจว่าผู้สมัครเหมาะสม
มีความเหมาะสมมากพอที่จะเป็นสสในเขตห้าของนครปฐม
การเลือกตั้งซ่อมที่เขตห้านครปฐม
จะมีขึ้นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม นี้ค่ะ อืม ครับ
ก็จับตาดูเพราะนครปฐมเขาก็เคยมีเจ้าถิ่นของเขาอยู่แล้ว
เป็นตระกูลของคนใหญ่คนโตในพื้นที่
แต่ไม่รู้ว่าพักใหม่จะเข้าไปแย่งได้หรือเปล่า